ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะฮะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะถ้าไฟจะไหม้บ้านสักหลังหนึ่ง
มันก็มีหลากหลายสาเหตุนะนะแต่ว่าหลังเนี้ยนะฮะ
ที่จังหวัดเลยเนี่ยบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเพิ่งเสียชีวิตนะครับ
คือนายแสลงสอนนวลอายุหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ตาแกอยู่คนเดียวนะลุงแสลงเนี่ยนะแต่ว่าหลานสาวเขาเจอ
เอาเป็นว่าเขาเรียกตามหลานก็คือตากันแล้วกันนะฮะ
แสลงเสียชีวิตมาสี่วันจากโรคประจำตัวหลายอย่างนะครับ
หลานสาวเนี่ยบอกว่า ตาเนี่ยอยู่ที่บ้านคนเดียวเพิ่งคุยกันล่าสุดเมื่อวันศุกร์ทางวีดีโอคอร์นะครับ
แล้วพอนำศพของตาแสลงไปชาปนกิจคืนวันเดียวกันปรากฏว่าที่บ้านนี่ไฟไหม้อย่างนี้เลย
ไหม้จนวอดหมดทั้งหลังเลยนะครับ มันจะเกิดจากความเฮียนของตาเพราะตาห่วงบ้านหรือเปล่า
ชาวบ้านก็มองว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้นะฮะ
ไปดูข้อเท็จจริงด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่บ้านหลังนี้บ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ
หลังเล็กนะฮะมีอยู่สองห้องถูกไฟไหม้เกือบหมดทั้งหลังแล้วนี่ครับ
เราได้คุยกับน้องไฟล์น้องไฟล์อายุสิบหกปีเป็นหลานสาวของนายแสลงนะครับ
น้องไฟล์บอกว่าครอบครัวเธอเนี่ยมีกันสามคนคือตัวเธอตัวน้องไฟล์แม่น้องไฟล์
แล้วก็ตาแสลงที่เพิ่งเสียชีวิตนี่แหละนะ มีฐานะค่อนข้างยากจนเมื่อเจ็ดปีก่อน
นี่คุณตาแสลงนะฮะน้องไฟล์บอกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนแม่เนี่ยออกจากบ้านไปทำงานที่ทางภาคใต้
ก็ทำให้เธอเนี่ยอยู่กับตาสองคนแม่ก็ส่งเงินมาให้ตาก็เก็บเงินจนสร้างบ้านหลังนี้จนเสร็จ
หลังเล็กเนี่ยฮะ หลังเกิดเหตุนะฮะ ที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยหลังเล็กเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้น ตัวน้องไฟล์ก็ออกไปอยู่ข้างนอกไปอยู่กับแฟนได้สักสองปีแล้ว
แต่มาหาตาทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไปทำงานด้วยน้องไฟล์ ค่ะ
ศุกร์ที่ผ่านมายังวีดีโอคอลคุยกับตาอยู่เลยหลังจากนั้นไม่ได้ติดต่ออีก
จนกระทั่งเมื่อวานนี้คือวันอังคารโทรหาตาไม่รับสาย
ตัดสินใจมาดูที่บ้านเพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้กลับบ้านด้วย
บ้านล็อกจากข้างในงัดประตูบานเกล็ดหน้าต่างเข้าไปดู
พบว่าอ้าวตานอนเสียชีวิตในสภาพขึ้นอืดแล้ว
ซึ่งเธอก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุอะไรนะครับเนื่องจากตาก็มีหลายโรค
นะเบาหวานความดันโรคเกาต์นะครับมีอาการคล้ายกับเส้นเลือดในสมองแตกด้วย ก็เลย
แจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาช่วยจัดการเรื่องศพให้
ทำพิธีชาปนกิจทันทีเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ

เนื่องจากสภาพศพคุณตาขึ้นอืดแล้วนะครับ
กลางคืนมีคนโทรไปบอกไฟล์

ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะตาจะห่วงบ้านหรือเปล่า
เชื่อว่าตาน่าจะต้องการบ้านไปด้วยไหมยังไงบ้างครับ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่า
บ้านเป็นหลังที่แม่ตั้งใจสร้างให้ตา
เราตั้งใจจะอยู่ด้วยกันสามคน

แม่

เราก็ห่วง

เห็นน้องเขาคุยกันว่าเป็นบ้านหลังนี้

ก็คงเขาก็คงห่วงบ้านแหละเนอะ

ฟืนไฟหรือเปล่าหรือว่าถูบเทียนหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับ

ล่าสุดครับบรรยากาศช่วงค่ำวันนี้ครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปดูบรรยากาศ

เพราะบ้านของคุณตาแกเนี่ย

ยิ่งพอมีเหตุการณ์คุณตาแกเสียชีวิต

เอาไปชาปนกิจเอาบ้านไฟไหม้ทีนี้
ชาวบ้านยิ่งไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ

ที่เราได้คุยด้วยนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะ ไม่ได้กลิ่นไม่มี ไม่มีอะไรแปลกๆเลย แต่คือแกไม่ออก
วันก็เห็น เปิดแต่ไฟหน้าบ้านแต่ไม่เปิดประตู กลัวไหมเนี่ย ไม่กลัว เมื่อวานนี้กลัวอยู่แต่วันนี้ไม่กลัวแล้ว เมื่อวานนี้มันเหม็นพี่ ก็แสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะฮะ
ตาอยู่บ้านคนเดียวก็เสียชีวิตไม่มีใครทราบฮะสี่วัน ใช่ค่ะ